สำหรับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะคะเพิ่งจะเดินทางไปลอนดอน
เพื่อไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์นะคะไปร่วมเดินแบบ
เธอเนี่ยตั้งใจจะมาเปิดเผยความรู้สึกของเธอ

ว่าทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้
เป็นคนเอเชียคนเดียวที่ได้ร่วมรันเวย์นี้

กับดอกกุหลาบสีแดงห้าร้อยดอกพร้อมกับลูกโป่งเต็มห้องอล้าอลังแบบนี้คุณ
งานนี้สาวปุ๊กบอกว่าสมน้ำสมเนื้อนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาห้าปีแล้วก็ปีละร้อยดอกอะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ยอมเลื่อนสถานะนะจ๊ะ
ส่วนที่มีคนปล่อยข่าวเสียหายว่าไม้เนี่ยเป็นพระเอกกินงู
ปุ๊กลุ๊กจะว่าอย่างไรไปฟังกันจ้า
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทุกวันมันก็ดีอยู่แล้ว
ไม่จ้ะวาเลนไทยต้องใหญ่ต้องแบบต้องดีอะไรอย่างนี้
ความสวยของเราแล้วนั้นอยู่กับของที่คุณให้ในวันสำคัญ
แล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหมวันนั้น?
เซอร์ไพรส์มากดอกไม้มันก็เหมือนหนูรู้จักกับไม้มา
แล้วก็สนิทกันมาจริงก็ห้าปีแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เท่ากับจำนวนดอกไม้มั้งคะ
ก็ต่างคนต่างคุยกันแค่นี้ค่ะ
ไม่ได้แบบมีออปชั่นเสริมใดทั้งสิ้น
หนูรู้จักกับไม้มานานหนูค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เขาเป็น
หนูก็บอกว่าไมค์ถ้าเกิดว่ามันยังมีอะไรแบบนี้มาอยู่
หรือยังมีคนคนนั้นที่เขาพยายามพูดแบบนี้อยู่

เขาก็ไม่ควรจะทำให้ชื่อเสียงเราเราแย่ คนคนที่เขา
เขาพูดในเชิงนั้นค่ะ ออกตัวนิดนึงนะว่าคนที่พูดเรื่องพระเอกฟันเรียงชอบกิน
งูเนี่ยก็คือพี่แจ๊กกะรีนของเราแต่พี่แจ๊คเนี่ยไม่ได้พา
พิงไปถึงคุณไม้นะหลายคนในโซเชียลก็ไปตีความกันเอาเองก็อาจจะมีการพาดพิงถึง